แต่คนนี้จะเอาออกค่ะน้องไฟล์เวรุลีน้องสาวดิฉันค่ะ
ลูกสาวไปเจอล่าสุดงานเมื่อวานโอ้โหอีลุงตุงนางคนมากมาย
ไปถามเลยค่ะนางบอกว่าหน้าอกหน้าใจมันใหญ่ไป

แต่งตัวอะไรก็โป๊ะนี่นางบอกว่าบอกที่แรกนะคะ
นัดหมอดงหมอดูแล้วบอกว่าวันจันทร์วันจันทร์หน้านะ
จะไปเอาออกมันแน่นอกต้องยกออกอะจริงหรือเปล่าฝ้ายอืมจัดไปจ้า นี่จะไปเอานมออก เพราะว่ามันใหญ่เกิน มันทำให้เราดูแบบว่าเซ็กซี่เกินไป สาบานสาบานนี่จะไปแล้ว เป็นคนชอบแต่งตัวแบบโป๊
แล้วพอเรานมใหญ่เราก็แบบว่าแต่งมากไม่ได้

อุ้ยจับหน้ากล้องสุดฤทธิ์

ดูฤกษ์ขึ้นเขียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ

หัวมากนะคะหมอดงหมอดู

ปากเหรอปากเจอทำหรือเปล่า